เรื่องนี้เนี่ยถูกแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เพราะว่าเขาชื่นชมเพศรัชกรท่านนี้นะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายยาแล้วก็มีคนไข้มาขอซื้อยาที่ร้าน
สัชกรท่านนี้ไม่ใช่แค่ว่าดูอาการแล้วก็จัดยาให้ขายยาให้เฉย
แต่ดูอาการแล้วบอกว่าเอ๊ะคนที่มาซื้อยาดูตัวซีดมากเดินเซเหมือนจะไม่ไหว
วัดชีพจรให้ก่อนเบื้องต้นแล้วชีพจรต่ำมาก
ค่ะ ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
นี่ค่ะคนก็เลยชื่นชมกันมากว่าร้านขายยาที่ไม่ได้ขายยาแต่เพียงอย่างเดียว

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายยาร้านนี้ค่ะ
อยู่ในซอยวัดด่านสำโรงอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ผู้ชายที่ใส่กางเกงขายาวเสื้อสีดำมาขอซื้อยา

คือเดินเหมือนจะไม่ไหวอยู่แล้ว
คือเขาบอกกับเพศรัชกรว่าเขามีอาการใจสั่น
สัชกรเห็นว่ามันมันอาการผิดปกติ
ก็เลยตรวจให้
ตรวจเรื่องของวัดความดันวัดชีพจรให้นะคะ

ชีพจรเต้นผิดปกติ
โทรหากู้ภัยให้ประสานรถพยาบาลให้มารับตัว
เพื่อไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ที่เป็นเจ้าของร้านศรีด่านเพศัตริย์
โพสต์เอาไว้ค่ะเป็นติ๊กต๊อกของเจ้าของร้านเลยนะคะ
คนก็เลยไปให้กำลังใจไปชื่นชมนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงยี่สิบห้าตุลาคม
คลิปนี้เนี่ยคนมาชื่นชมเพศรัชกร
เลยบอกเลยว่าเนี่ยมันไม่ได้ขายยาแต่เพียงอย่างเดียวนะ
สุดยอดมากเลยขอให้ร้านขายดีและมีสุขภาพแข็งแรง
ทีนี้ค่ะเราก็เลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปหน่อยไปที่ร้านขายยาศรีด่านเพศัตริย์นะคะ

ไปคุยกับเพศรัชกรท่านที่อยู่ในคลิปเลยค่ะ
เพศัตว์โป้ค่ะเพศรัชกรจิระพงศ์แม้นจริง

เพื่อนของคนป่วยเป็นคนเล่าอาการให้ฟังว่า
เพื่อนผมนะแน่นหน้าอกใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว
สัชกรก็เลยประเมินอาการเบื้องต้น
แล้วก็ตรวจวัดความดันวัดชีพจรให้
คือประเมินแล้วว่ามันอันตรายอะค่ะ
ตัดสินใจว่าถ้าเกิดแค่จะแบบจัดยาขายยาให้เขาไป
ไม่น่าจะไหวไปโรงพยาบาลดีกว่า
ก็เลยตัดสินใจเรียกกู้ภัยและเรียกรถพยาบาลไปส่ง
เพราะว่าอาการแบบนี้เหมือนกับคนเป็นโรคหัวใจ
เพศรัชกรโป้ก็บอกว่าดีใจมากเลย

ภูมิใจเพราะว่านี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจริงที่

ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมและให้กำลังใจ
ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อต่อเพื่อนมนุษย์แล้วก็ทำในจรรยาบรรณของเภสัชกรที่ที่ควรจะทำเราทำในหน้าที่ของ
เราบทบาทของเรา อะไรที่เราทำไม่ไหว เราไม่จำเป็นต้องฝืน เราเราให้คนที่เขาเชี่ยวชาญส่งต่อ ซึ่งบทบาทของเภสัชกรร้านขายยาของเราก็คือดู
เท่าที่จำเป็น ถ้าไหนมันเกินขอบเขตแล้วเรารู้สึกเราไม่ไหวแล้วดูแล้วมีความเสี่ยงเรา
ส่งต่อให้คนที่เขาเชี่ยวชาญกว่าเราดูอันนั้นน่าจะเหมาะสมกว่า ต้องชื่นชมจริงๆค่ะเภสัชกรโป้นะคะ
ทีนี้แล้วคนไข้คนนี้ล่ะ

นักข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะคะ
นี่น้องเนไปถึงบ้านเลย
บ้านก็อยู่ห่างจากร้านขายยาประมาณสามกิโลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายนัฐกิจเหลาเคนหรือในเม้งอายุยี่สิบสี่ปี

มีอาการหัวใจเต้นผิดปกติมาประมาณสามวัน
วันเกิดเหตุ ยี่สิบห้า ตุลาคมมันรู้สึกไม่ไหวจริง
ให้พี่ชายพาไปที่ร้านขายยา
แต่พอไปถึงร้านขายยาอาการมันหนักมาก
ไม่สามารถประคองให้ตัวเองยืนต่อไปได้
ทีนี้ก็เลยต้องไปโรงพยาบาล
ตามที่เพศรัชกรแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือ
พอไปถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า
นี่คือภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ
หมอก็ให้ยาลดความดันโลหิตและยารักษาโรคหัวใจมากินค่ะ
ขอบคุณมากครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอบคุณมากจริงครับ
ผมก็เป็นคนดื้อครับมันมันไม่ไหวจริง
ไม่ไหว ครับ ตอนนี้แข็งแรงแล้วเนอะ

ครับ ดีขึ้นเนอะตอนนี้ยังมีอาการเซมีอาการ ยังมึนครับ

หมอให้พักผ่อนให้เยอะๆเลย ใช่ครับ

จิรพงศ์ท่านนี้นะคะท่านที่ช่วยเหลือคนไข้ที่ชื่อว่าคุณเม้งเนี่ยจริงแล้วเคยช่วยเหลือหลายคนเลยน้องมิ้น
เคยโพสต์คลิปมอบไม้เท้าให้คุณยายเพราะคุณยายโดนรถทับขาแล้วยังเดินไม่สะดวกใช้ร่มพยุงตัวใช้ชีวิตอยู่คนเดียวลูกเสียไปแล้วคือเหมือนคุณยายแกมาซื้อยาที่ร้าน
สัชกรโป้หรือเพศรัชกรจิรพงศ์ท่านก็เลย มอบไม้เท้าให้ไปเลย
อันนี้คือไม่ได้ทำงานแค่แบบเป็นหน้าที่แค่วิชาชีพทำด้วยใจจริง

เพศรัชกรจิรพงศ์เคยโพสต์คลิปช่วยเหลือนะคะ น้องหมา

คนขับมองไม่เห็นชนน้องหมา

โอ้โหคือน้องหมาเนี่ยกระดูกสะโพกหลุดแต่กระดูกไม่หักก็เลยช่วยไป

อืม ล่าสุดนะคะ สภาเภสัชกรรมได้โพสต์แสดงความชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของเภสัชกรโป้ท่านนี้นะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจสมาชิกเพศรัชกรทั่วประเทศในการปฏิบัติหน้าที่
เพื่อช่วยดูแลความเหมาะสมและความปลอดภัยด้านยาให้กับประชาชน
รวมไปถึงช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยที่เข้าข่ายผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องรับการส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ